ในฐานะกรรมาธิการครับ

ผมได้สงวนความเห็นขอปรับลด
งบประมาณของสำนักนายก

ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านบาท

หรือรูปธรรมของการบริหารงานที่ เป็นการบริหารงานแบบ ไม่ไว้ใจ ข้าราชการ
นายกรัฐมนตรีเนี่ย การบริหารรัฐบาลชุดนี้
จากไม่ไว้ใจประชาชนแล้วยังไม่ไว้ใจข้าราชการ
จึงได้มีหน่วยงาน ในการดูแลของนายกเนี่ยถึง ยี่สิบเจ็ด หน่วยงาน
ซึ่งหลายท่านได้อภิปรายไปแล้วผมจะขอข้ามไป
และในหน่วยงานทั้ง ยี่สิบเจ็ด หน่วยงานเนี่ย เป็นงานซ้ำซ้อน
เป็นงาน เอารายงานของคนอื่นเอาความดีของคนอื่นมารายงาน
ไปแย่งชิงงบประมาณของคนอื่น ไปแทรกแซงงานของคนอื่น ซะส่วนใหญ่
ดังนั้นผมจึงคิดว่าเหตุจำเป็นต้องตัดงบประมาณ
แล้วก็ในสำนักนายกเนี่ยก็ได้กลับเรียนว่า

ความแปลกประหลาด คือ จะมีสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
แล้วจะมีสำนักงบประมาณ ซึ่งสำนักงบประมาณเนี่ย
เราก็รู้อยู่วันนี้งบประมาณก็ต้องผ่านสำนักงบประมาณ
ในส่วนของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ผมก็ได้เคยสอบถามว่า ขณะนี้ประชาชนกำลังทุกข์ยาก
ประชาชนกำลังลำบากเรื่องโควิดเนี่ยทำไมท่านจึงตั้งงบผูกพัน
จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เพื่อจะไปปรับปรุงตึกแดง
ที่นายกรัฐมนตรีต้องทำงาน อันนี้สะท้อนให้เห็นอะไรไหม
ขณะที่ประชาชนกำลัง ต้องตายอยู่ในบ้าน ไม่มีใครเข้าไปดูแล
แต่ยังต้องจัดงบที่ไม่ใส่ใจ คือเอางบมาปรับปรุงตึกแดง
โดยเป็นงบผูกพันด้วย อันนี้ผมจึงถาม แม้แต่ท่านเลขา
ที่การนายกจะบอกว่ามันเก่า มันก็เก่าทุกตึกนะครับ
วันนี้คือการแสดงให้เห็นว่า สิ่งที่ท่านพูดเนี่ย
ท่านให้คนอื่นทำ แต่รัฐบาลเนี่ย จะไม่ทำ
อีกหน่วยงานหนึ่งครับ ด้วยความเคารพครับ
สำนักงบประมาณ สำนักงบประมาณเนี่ย
มีการจะไปปรับปรุง ตึกที่ทำการ
ซึ่งเป็นงบผูกพันมาตั้งแต่ปี หกศูนย์ หกถึงหกสอง
ปกติงบผูกพันเนี่ยที่ของถ้าใช้ไม่หมดในสอง
ในหนึ่งปีงบประมาณปีไหนต้องใช้ปีนั้น
พอใช้ไม่หมด ขยายได้หกเดือนอีกหกเดือน
ถ้า ครบขยายแล้วต้องคืน สำนักนายกก็คืนนะ
ไปสร้างตึกซึ่งจำนวนหลายพันล้านนะฮะ
รวมเป็นพันล้านปรากฏว่าก็มาของบ มาปรับปรุง อาคารที่ทำการ
อีกสองร้อยห้าสิบหกล้านบาทในขณะนี้ผมเห็นว่า
การที่ ผู้ที่ไปเป็นจัดงบ แล้วก็ไปเที่ยวตัดของคนอื่น

ผมจึงคิดว่าสอง หน่วยก็เป็นตัวอย่าง
ผมก็เลยได้บอกจะขอตัดในสองส่วนนี้
อีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะกลับเรียนก็คือ

จริงจริงควรจะเป็นหน่วยงานที่ อ่า
ควรจะยุบ จะดีกว่า
เพราะกรมนเนี่ยเกิดขึ้น มา

อยู่ ประมาณหนึ่งร้อย ยี่สิบคนเศษหรือมากกว่านั้น
แต่ของงบไป เจ็ดพัน ฝ่าล้านเนี่ย
เป็นหน่วยงานเดียวที่ตั้งงบรายจ่ายอื่น
ซึ่งท่านกรรมาธิการท่านสมาชิกครับ
ใน คณะกรรมาธิการได้ทำข้อสังเกตไว้
ในหน้า สี่ร้อยสิบแปด อันนี้เป็นข้อสังเกตที่ดีมาก
คือกรมนเนี่ย ตั้งงบเป็นงบรายจ่ายอื่น
งบรายจ่ายอื่นคือตีเช็คเปล่า
คล้ายๆงบราชการรับ
ปรากฏว่าพอยังไม่รู้จะทำอะไรชัดเจน

ก็พบว่า พอมาตรวจดู ในงบประมาณของกรมน.
มี งบรายจ่ายอื่นเนี่ย
ไปเขียนงบบุคคล แล้วก็งบดำเนินการ
ทั้งที่เรามีงบบุคคล และงบดำเนินการอยู่แล้ว
ในปีนี้ก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาท
เราก็ขอไปดูการตรวจเงินแผ่นดิน

ก็แปลงงบส่วนนี้เป็นงบราชการลับ
และงบอ้างว่าเรื่องความมั่นคง
ปีหกหนึ่ง หกพันกว่าล้าน

เงินหกพันฝ่าล้านเป็นงบราชการลับ
แล้วก็ปีหกสาม ห้าพันเจ็ดร้อย ล้าน

เพราะว่าแค่เนื้อหาเนี่ย
คือเมื่อมีงบบุคลากรอยู่แล้ว

อันนี้สะท้อนให้เห็นว่า
ท่านกำลังมองคนอื่น
เพื่อความมั่นคงของตัวรัฐบาล
ความมั่นคงของราชการ
ความมั่นคงในราชอาณาจักรเนี่ย
ต้องเป็นความมั่นคงของมนุษย์

กรมนเป็นงานที่ซ้ำกับมหาดไทย

แล้วก็ไปเอาคนของข้าราชการอื่นมาทำงาน
แล้วก็จ่ายเป็นราชการรับ
ราชการรับแม้จะบอกว่าตรวจสอบได้

ดังนั้นผมจึงขอตัด งบของสำนักนายก

เพราะว่างานจำนวนมากเนี่ย
เป็นงานที่คนอื่นเขาทำดีอยู่แล้ว
ตัวเองก็มาสร้างสำนักงานขึ้นใหม่

อันนี้คือ เป็นสิ่งที่ร้ายแรง